ไม่จบนะคะหมอปลาไปที่ร้อยเอ็ดเนี่ยจริงไม่ได้ไปแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าหมอปลาต้องเปลี่ยนฉายาหรือยังจากมือปราบสัมภเวษีเป็นปราบอะไรยังไงบ้าง
ล่าสุดค่ะหมอปลาเนี่ยพาคุณยายกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
ไปร้องขอความเป็นธรรมจากคดีความก่อนหน้านี้ที่น้องคนนี้เขาแจ้งว่าเขาถูกทหารลวงไปข่มขืน
เป็นทหารเกณฑ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละ วันนี้ค่ะหมอปลาก็เลย ไปพร้อมกับทนายความนะคะ

เรื่องของเรื่องเริ่มจาก ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ
คือมีการไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดว่าหลานสาววัยสิบเอ็ดขวบเนี่ย
คุณยายแกไปแจ้งว่าหลานหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสอง
แต่เพราะว่ามันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงตำรวจก็เลยยังไม่รับแจ้งความคนหาย
พอคุณยายกลับไปที่บ้านปรากฏว่าหลานสาวกลับมาแล้ว
ถามถ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลานเล่าให้ฟังว่า
ไปกับพลทหารคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปี
ถูกล่อลวงไปข่มขืนที่โรงแรม
คือหลานสาวบอกว่ารู้จักกับทหารเกณฑ์คนนี้
ผ่านทางแชทเหมือนแชทจีบกันคุยกัน

แถมยังมีคนที่อ้างตัวเป็นผู้กองเข้ามาไกลเกลี่ยไม่ให้เอาเรื่อง
ข่มขู่ว่าสามารถเคลียร์คดีได้ ยายกับหลานไม่รู้จะทำยังไง ครับ
ไปร้องหมอปลาให้ช่วยค่ะ หมอปลาไม่ได้ปราบแค่สัมภเวสีแล้วนะคะ
ตอนนี้หมอปลาเหมือนรับทุกเรื่องเลย ยี่สิบแปดกันยายนค่ะ
พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบ
ออกติดตามตัวพลทหารหรือว่าทหารเกณฑ์ที่ถูกแจ้งความชื่อว่าพลทหารมงคลจันทขานค่ะ
เป็นทหารเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดหนึ่ง
พลทหารมงคลยอมรับสารภาพ แต่ยอมรับแค่คดีพรากผู้เยาว์ก็คือพาน้องคนนี้ไป ครับ
แต่ปฏิเสธคดีข่มขืนเขาบอกเขาไม่ได้ข่มขืนเด็กอืม
สมยอมใช้คำนี้หมอปลาก็บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีเนี้ย
อย่างตรงไปตรงมาให้หน่อยและอยากให้เป็นคดีตัวอย่างด้วย
ไม่อยากให้ญาติเนี่ยไปร้องเรียนแล้วกลายเป็นข่าวถึงค่อยมาดำเนินการอย่างจริงจัง
แล้วยิ่งผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนในเครื่องแบบด้วย
ก็อยากจะให้ดำเนินการแบบตรงไปตรงมาแบบให้ความเป็นธรรม ครับ
ได้มีการส่งตัว ผู้เสียหายไป ไปตรวจร่างกายนะครับ
และในวันเดียวกันนั้นนะครับพนักงานสอบสวนยังได้จัดทำหมายเรียก
และเดินทางไปส่งหมายเรียกผู้ต้องหาที่บ้านของผู้ต้องหาเองนะ
จนกระทั่งเวลาประมาณสักสามทุ่มใช่ไหม ปรากฏว่าทางฝ่ายผู้ต้องหา
หลังจากรับทราบหมายเรียกแล้วได้รีบเดินทางไปพบผู้เสียหายที่บ้าน
เพื่อจะติดต่อขอ เจรจาเรื่องทางคดีนะครับ
นะคือลักษณะที่การมอบตัวเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะเป็นข่าวเนี่ยทางผู้กระทำเนี่ยก็ได้ไปเคลียร์แล้ว
แล้วก็ให้ทางนี้เพื่อจะยินให้เอาเงินเนี่ยจำนวนหนึ่งหมื่นบาทหรือห้าพันบาทเนี่ย
ซึ่งทางนี้ไม่รับก็อ้างว่าถ้าขึ้นศาล
ก็แค่ค่าปรับแค่ห้าพันบาทติดคุกไม่เกินกี่ปี
เมื่อมันมีการเสนอข่าวเท่านั้นถึงมีการนำผู้ต้องหาเนี่ยมามอบตัว
นี่ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะตำรวจแล้วก็สหวิชาชีพ
ก็มาสอบปากคำน้องผู้เสียหายเพิ่มเติมประกอบสำนวนคดีนะคะ
คดีนี้เนี่ยตำรวจทำงานด้วยความเป็นธรรมไม่มีการวิ่งเต้นไม่มีการช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนก็เรียกสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็รอกระบวนการนัดสอบปากคำเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปว่า

ทางต้นสังกัดพาพลทหารที่ก่อเหตุมามอบตัวต่อสารทหารแล้ว
ซึ่งข้อหาที่เขาโดนก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเพื่อการอนาจารย์
พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์

และข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีนะคะ
คือสิ่งที่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ข่มขืนเด็กสมยอมเองเนี่ย

เพราะฉะนั้น ไม่ว่านะคะไม่ว่าน้องจะสมยอมจริงหรือว่าน้องจะไม่สมยอมหรืออะไรก็ตามเนี่ย

คือยังไงก็มีความผิดฮะใช่ค่ะเพราะเขายังเป็นเด็กและเยาวชนนะ